คุณผู้ชมแต่ว่ามันก็มีดราม่าในออนไลน์นะก็เป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลย
หมากปรินเพราะว่าคุณหมากเนี่ยเขาไปแชร์บทความที่เขาแปลกันกับคุณคิมเบอร์รี่
เป็นบทความภาษาอังกฤษแล้วก็แปลเป็นภาษาไทย
ใจความเหมือนกับว่าเป็นโคโรนาถึงมนุษย์อะไรแบบนี้
ทำให้คนไม่พอใจแล้วก็โพสต์เชิงแบบโอ้โหตำหนิต่อว่าคุณหมากเยอะมาก
นะฮะคือมันเป็นมันเป็นบทความภาษาอังกฤษที่มันเป็นการเปรียบเปลยถึงผลกระทบ
อันใหญ่หลวงที่เกิดจากไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่แพร่ระบาดทั่วโลกตอนนี้
นะฮะทำนองใจความที่มีการแปลออกมาเนี่ยบางท่านอาจจะได้เห็นได้อ่านแล้ว
เพราะมันยาวมากนะประมาณว่าไอ้โควิดสิบเก้าเนี่ย
มันเกิดขึ้นมาเพื่อเตือนมนุษย์ไม่ให้ทำลายธรรมชาติ น้ำท่วมก่อนแล้ว
อะไรก็แล้วมนุษย์ก็ไม่ฟังสุดท้ายมันก็เลยกลับมาเหมือนเป็นการเอาคืน
เพื่อทำให้มนุษย์นั้นสัมผัสถึงการเอาตัวรอดอีกทั้งยังทำให้โลกนั้นสะอาดมากขึ้น
แล้วถ้าเกิดมนุษย์ยังไม่หยุดคิดถึงแต่ตัวเองไวรัสก็พร้อมจะกลับมาทำลายอย่างรุนแรงกว่าเดิม
อันนี้สรุปมาให้นะ จากใจความที่มันยาวมากเนี่ยน้ำท่วมกันแล้วคุณไม่ฟังไฟไหม้ป่ากันแล้วคุณไม่ฟัง พายุแล้วคุณก็ไม่ฟังมรสุมมาคุณก็ยังไม่ฟังอะไรแบบเนี้ย ค่ะ อ่า ค่ะเออ
สุดท้ายไวรัสก็เลยกลับมาเป็นโคโรนาแล้วก็มาเอาคืนอะไรทำนองนี้ นี่ ค่ะ
ผู้เขียนก็คือตามนี้แล้วเขาแปลโดยคุณหมากแล้วก็คุณคิมเบอร์รี่เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
พอโพสต์ไปนะคุณผู้ชมโอ้โหมันกลายเป็นดราม่าเรื่องราวใหญ่โตมาก
ชาวเน็ตนี่กระหน่ำรีทวิตต่อว่าต่อขานวิภาควิจารณ์เยอะมากนะฮะ
ส่งผลให้ แฮชแท็กหมากปรินนั้นขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์เลย
ส่วนใหญ่บอกว่าทำไมไปยกย่องโควิดเป็นฮีโร่ล่ะ
ฮีโร่มันคือหมอพยาบาลไม่ใช่เหรอเห็นไหมเนี่ยมันขึ้นมาเลย
ตอนนี้ลองเข้าไปดูนะหมากปรินขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วนะนะครับ
ทีนี้บางคนเนี่ยโยงไปถึงภาพถ่าย คืออาจจะมีการแชร์บทความที่มันยกย่องสรรเสริญโควิดก็ตามแต่ภาพนี้
อ้าวคุณบอกว่ามนุษย์ทำลายไม่ใช่เหรอทำไมภาพนี้มันถาดโฟมนี่
มี พลาสติกห่อหุ้มมันเป็นเนื้อเยอะแยะมากมายนี่ นะฮะแล้วเนี่ยแล้วพฤติกรรมมาดูขัดแย้งกับบทความที่คุณโพสต์หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
คือบทความที่โพสต์ไปเนี่ยก็คืออยากจะให้คนดูแลโลก อ่า
มันก็เลยย้อนกลับไปที่คุณหมากปรินว่าคุณดูแลโลกยังไงอะ เออพลาสติกเนี่ย
แล้วคุณก็ทานเนื้อทานอะไรเต็มไปหมดเลยมันต้องฆ่าสัตว์ใช่ไหม อะไรแบบเนี้ย มัน
เลยกลายเป็นย้อนแย้งกันโอ้โหแต่ว่าล่าสุดตอนนี้คุณหมากยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวใดทั้งสิ้นนะฮะ
ยังไม่ได้ออกมาโพสต์มาพูดกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้ในโซเชียลยังคงร้อนแรงอยู่กับเรื่องนี้นะครับ